ทำให้ฝ่ายภรรยาที่เขาตั้งท้องห้าเดือนเสียชีวิต
พร้อมกับลูกในท้องเนี่ยมามอบตัวแล้วนะฮะ
วันเกิดเหตุเนี่ยชนแล้วก็ทับเขา

หนีไปหลายวันนะครับเมื่อวานนี้พอสารอนุมัติหมายจับ
วันนี้มามอบตัวที่สอนอมีนบุรีนะครับ
เดี๋ยวไปดูนะครับไปดูภาพที่สอนอมินบุรีเลยนะฮะ
ตอนที่ญาติของผู้ที่เสียชีวิต
เขามาเจอหน้ามาเจอตัวผู้ต้องหานะครับ

ตะโกนด่าตะโกนสาบแช่งกันนะครับผู้ต้องหาคนนี้
นายกาวินสาธรณ์อายุสี่สิบแปดปี

ที่ตำรวจคุมตัวมานะครับ
เจ็ดสี่ศูนย์สีเทาดำนะฮะขับ
ชนจักรยานยนต์ของสองสามีภรรยานะครับแล้วทำให้ฝ่ายภรรยาคือนางสาวนาดียะเดชคัมภู
ที่กำลังตั้งท้องอยู่ห้าเดือนเสียชีวิตพร้อมกับลูกในท้องนะฮะ
นายกาวินเนี่ยมามอบตัว สิบเอ็ดโมงเช้าวันนี้นะครับกับสน.มีนบุรีเจ้าของท้องที่เกิดเหตุ
หลังเมื่อวานนี้สารอนุมัติหมายจับ ชนเขาแล้วก็หนีไปเลย
หนีไปหลายวันด้วยนะ จนเขารู้ตัวว่าคือใครนั่นแหละ ค่ะ
สารอนุมัติหมายจับเห็นข่าวตัวเองถึงเพิ่งมามอบตัว ก็ยกมือว่งยกมือไหว้เนี่ยฮะ
แต่ญาติพี่น้องเขาไม่ยอมหรอก เพราะว่าคุณชนแล้วหนี ใช่
ใช่คำถามคือถ้าคุณชนคุณหยุดคุณลงมาช่วยคุณไม่พุ่งต่อไปทับเขา
เขาก็อาจจะไม่เสียชีวิต อ่าแล้วเดี๋ยวรอฟังนะฮะ
รอฟังตอนที่นายคนนี้อ้างนะว่าทำไมถึงชนทำไมถึงหนี
ตอนนั้นเนี่ยสามีของผู้ที่เสียชีวิตพ่อของเด็กที่อยู่ในท้องเนี่ยนะ
บอกว่าโอ้โหเห็นคันนี้ขับสายไปสายมาเหมือนเมาแล้วขับ
ชนท้ายรถผมเนี่ยภรรยาผมที่ตั้งท้องเนี่ยกระเด็นตกลงไปที่ถนนเนี่ย
ยังทับซ้ำอีก ยังมีรอยล้อรถอยู่ที่ท้องเลยอะ ใช่ไง
แล้วหนีไปเลยไม่ช่วยเลยนะครับ
บรรดาญาติผู้เสียชีวิตตะโกนด่ากันนะครับพยายามฝ่าวงล้อมเจ้าหน้าที่นะเสียงตะ
โกนด่าทอเนี่ยมาคือเขาพยายามถามว่าชนแล้วทำไมไม่ลงมาดู
ทำไมไม่ช่วย ชนแล้วยังทับซ้ำอีกแล้วยังหนีไปอีก
เหตุการณ์นี้นะครับยังไม่จบแค่นั้นนะครับ
หลังจากเจ้าหน้าที่นำตัวนายกาวินฝ่าวงล้อมเข้าไปในห้องสอบสวนได้เนี่ย
นี่เป็นภาพที่สามีของผู้ตายเขาบุกเข้าไปในห้องสอบสวนนะ
ตามรายงานบอกไปชกหน้านายกาวินนายกาวินผู้ต้องหาเลยนะ
ตำรวจต้องพาตัวออกมาส่วนผู้ชายเสื้อสีขาวที่ตำรวจกันออกมาเนี่ย
คือญาติของสามีผู้ตายที่เขาพยายามที่จะไปช่วยออกจากการกันตัวมาของเจ้าหน้าที่
อันนี้คือ ตอนที่พาออกมาแล้ว
ตกใจเลย นี่คือตอนที่เจ้าหน้าที่ต้องดึงตัวสามีของผู้ที่เสียชีวิต
ออกมาจากห้องสอบปากคำนะกำลังสอบปากคำนายกาวินผู้ต้องหาอยู่
แล้วสามีเขาก็โกรธแค้นเข้าไปในห้องสอบสวนนะครับ

ก็เนี่ยฮะต้องพาตัวออกมาญาติญาติก็พยายามมาช่วยกันกันตัวนะ
เอาเป็นว่าคือสามีของผู้ตายก็ต้องถูกปรับข้อหาทำร้ายร่างกายไปฮะ

คือตามกฎหมายเจ้าหน้าที่ก็ต้องก็ต้องเปรียบเทียบปรับนะ

ว่าจะเป็นไปด้วยความโกรธแค้นโศกเศร้าเสียใจนะครับ
นายกาวินผู้ต้องหานะครับ บอกว่าวันที่เกิดเหตุรถชนเนี่ยเขายืนยันว่าไม่ได้ดื่มเหล้าไม่ได้เมาแล้วขับ แต่เส้นทางที่ขับรถมาเนี่ยมันมืด แล้วรถที่ขับมา
เป็นรถเก่ายางระเบิดก็เลยเสียหลักไปชนจักรยานยนต์นะทำให้มีคนเสียชีวิต
ตอนนั้นพอชนแล้ว นายกาวิน สาธรณ์นะ
บอกว่าตกใจเพราะรถเขาไม่มีประกัน
ก็เลยขับหนีกลับมาที่บ้าน
แต่ขอยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาจะหลบหนี
ตกใจ รถไม่มีประกันเลยขับหนีมาที่บ้าน

อยากกราบขอโทษญาติของผู้เสียชีวิตเป็นอย่างมาก
ตกใจ ตกใจครับ ขอโทษด้วยครับขอโทษไม่ตั้งใจจริงครับขอโทษ

คือวันนั้นเราได้ดื่มมาจริงไหมครับ

คือฟังแล้วนะ ขนาดใส่แมส
ไม่เห็นหน้าทั้งใบหน้า

อะไรเลยนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยบอก

ผมก็เลยขับไปก่อนเพราะว่าผมไม่มีประกัน
ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะจะฟังแล้วก็

เสียทั้งลูกสาวแล้วก็หลานในท้องของลูกสาวนะ
วันนี้มาที่สอนอมินบุรีนะครับบอกว่าที่มาวันนี้เนี่ยอยากมาถามผู้ต้องหาว่าทำไมขับรถชนลูกสาวของเธอแล้ว
ชนไม่พอยังขับทับไปอีกจนลูกสาวกับหลานในท้องต้องเสียชีวิต
คือถ้าหยุดตอนนั้นแล้วไม่ไปทับต่อเนี่ยเขาอาจจะไม่เสียชีวิตก็ได้ ใช่
แม่บอกว่ารับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ผู้ต้องหาบอกว่าอยากมากราบขอโทษ
ขอโทษอะไรมาก็แล้วแต่เนี่ยแม่บอกว่าแม่ไม่ให้อภัยนะฮะ
เพราะตัวของผู้ต้องหาดูแล้วไม่ได้มีการสำนึกความผิดเลย
หลังเกิดเหตุยังหนีไปอีกตั้งหลายวันกว่าจะมามอบตัว
ถามว่าทำไมคุณทำอย่างนี้ทำไมคุณไม่จอดรถดูลูกเรามั่งอย่างนี้
ทำไมคุณใจร้ายใจดำเหลือเกินคุณเป็นคนไทยหรือเปล่าใช่ไหม
คนมนุษย์ เออคนนั้นเปล่า มีอะไรมาเกิดถามจริงคน เกิดหรือเปล่าพังทลายหมดเลยหัวใจแม่ก็สลายเนอะ
ลูกสาวคนเดียวด้วยค่ะลูกสาวคนเดียวคนแรกเป็นหลักไงเพราะว่าเขาจะเป็นหลักของเราแล้วไง
เพราะว่าเขารู้ทุกอย่างว่าเออยี่สิบยี่สิบเอ็ดนี่เขารู้ทุกอย่างเลย
เขาจะดูแลพ่อแม่อย่างเงี้ยแล้วพ่อแม่พ่อเขาก็ไม่สบายมากไง

ก็ไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้พ่อเขามาไม่ไหวนะคะตอนนี้
นอนสมอยู่ดูนั้นอยู่เขาก็รู้ว่าเขาจับคนร้ายได้เขาก็รีบมาเลย
ภูมิกับการสอนอมินบุรีบอกว่าจากการสอบปากคำผู้ต้องหานะครับ
นายกาวินสาธรยอมรับสารภาพเรื่องการขับรถชนนะครับ
แต่บอกว่าไม่ได้เมาแล้วขับนี่นะครับช่วงเกิดเหตุถนนแถวนี้นะครับ
ที่ผ่านมานะครับยี่สิบเอ็ดมิถุนายนห้าทุ่มกว่าเกือบเที่ยงคืนนะครับ
บอกว่าไม่ได้เมาแล้วขับแต่ตำรวจบอกว่าไม่ปากใจเชื่อนะฮะ
ก็ตัวเองหนีไปตั้งหลายวันอะใช่ค่ะสามสี่วันอะแล้วจะมาบอกว่าผมไม่เมาฮะผมไม่ได้ดื่มเหล้า
ยางระเบิดแล้วเลยชนมาตรวจตอนนี้จะเจออะไร
ก็ต้องตรวจเลือดแล้วก็รอผลการตรวจอย่างละเอียดนะครับ
เรื่องต้นแจ้งข้อหาขับรถประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและคัดค้านการประกันตัวนะครับ
เนื่องจากผู้ต้องหามีพฤติกรรมในการหลบหนีนี่ครับนายกาวินสาธร